แอนทองผสมนะคะโอ้หลายคนลุ้นอยากให้แต่งงานกับคุณเอธินพันธ์
ล่าสุดนะคะเก็บตกจากงานแต่งคุณเจนนี่ไปเจอลูก้า
ลูกชายวัยสามขวบของคุณพอลล่า
แล้วมันมีคลิปนางเอ็นดูมากนางรักมาก
บอกว่าอยากได้ลูกแบบนี้นี่พูดคุยแบบทำไมหล่อเหลือเกินนะคะ
ซึ่งพี่แอนก็บอกว่าอยากได้ลูก้าเป็นลูกจริงนั่นแหละค่ะ
ส่วนจะได้แต่งกับพี่เอหรือเปล่าเห็นบอกว่าจะทุบหัวพี่เอขอ
แต่งเลยนะลากเป็นฟินโซนเลย

พี่แอนแต่งงานมาแล้วเมื่อตอนอายุ ยี่สิบห้า แต่ตอนนั้นเนี่ยพี่แอนเขากำลังโด่งดังเป็นพลุแตกโลดแล่นในวงการแล้วก็อยากทำ
งานเยอะก็เลยแบบว่าขอเบรกเอาไว้ก่อนจนมาตอนนี้นะคะ ไม่เป็นไรรอลุ้นกันได้นะ